ส่วนใครที่อยู่ในสมาคมนิยมความเชื่อและความชอบตัวเลข
ยังอยู่กันนะคะจะพาไปดูพิธีกรรมยอดฮิต
ฮิตขนาดที่ว่ามาเป็นเพลง
ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงรักไปลงนะหน้าทองกันที่นี่เลย

นี่คือ อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า นี่คือ

ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะปกติเรา
นี่แต่ถ้ามุมนี้คุ้นเลย ไอ้มุม กับอีกมุมนึงเป็นวงกลม
มุมที่อยู่ตรงอ่างน้ำมนต์ มุมนั้นจำได้
แต่มุมด้านหน้าเนี่ยดิฉันว่าหลายคนจำไม่ได้มุมนี้

ที่นี่คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะ
อยู่ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เหล่าสาธุชนเขาพากันเดินทางมากราบไหว้พ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
ใหญ่ที่สุดในโลก
และนี่ตรงนี้ทุกคนมาถึงจะต้องไปคือ
ที่ประดิษฐานของกุมารเจ้าสัวเหงเมื่อกี้เห็นกันไปแล้วนะครับ
หลังจากกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมแล้ว
นี่เลยจุดนี้ที่หลายๆคนมา ก็คือจะมาทำพิธีลง อุ๊ย

เดนหน้าหน้าทอง

หน้าหน้าทอง ครับ

สนานี่คือการลงเส้นวาสนาเพื่อเสริมสิริมงคลเห็นไหม

อะไรแล้วลิ้นทองสาลิกาลิ้นทอง

ให้เป็นภาษาอังกฤษอินเตอร์

เสียงกาดังกว่าสาลิกาเมื่อกี้
เชื่อกันว่าอย่างนี้ค่ะพอทำพิธีแบบนี้เนี่ยนะคะ
จะทำให้การงานการเงินธุรกิจดีขึ้น
บางคนเขามีความเชื่อโอ๊ยข้ามสาลิกาไปเลย
วไปรวยกันอย่างนี้ดีกว่า
บอกว่าจริงการทำพิธีต่างมันเป็นที่พึ่งทางใจ
เสริมกำลังจิตกำลังใจไม่ใช่ว่าทำไปแล้วจะรวยเพราะการทำลงนะหรือสาลิกาอย่างเดียว
แต่ว่าการที่เราจะร่ำรวยขึ้นหรือทำมาค้าขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่มือเราด้วยนะคะ
แต่มันเป็นกำลังจิตกำลังใจให้เราเนี่ยขยันแล้วก็มีความหวัง
และก่อนกลับบ้านก็ต้องมาจุดที่เราคุ้นเคย
ฉันไม่ต้องพูดเยอะนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามาอาสมก็จะต้องมาตรงนี้นะคะ
เห็นอะไรยังไงเก็บทดไว้ในใจก่อน
อย่าเพิ่งเอะอะโวยวายไปเหลืออีกหลายวัน
อย่านะอย่าได้เอะอะมะเทิงจนเกินไป
แต่ย้ำเลยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ